วันก่อนมาบันเทิงไทยรัฐของเราอีกแล้วนะคะ

พี่ค่ะนอกจากเลขเด็ดงวดนี้ สามสิบ ธันวาคมแล้วนะคะ
ถามจริงพี่มนต์สิทธิ์เลิกร้องเพลงหรือยัง
เพราะตอนนี้มาให้แต่เลขเด็ดไปทั้งหมดเลยนะคะ
เจ้าตัวบอกว่ายังร้องอยู่นะคะเดี๋ยวปีหน้าจะมีซิงเกิ้ลใหม่นะจ๊ะ
รวมไปถึงนั่นแหละค่ะวันที่ทุกคนรอคอยวันจันทร์หน้า
พี่มนต์สิทธิ์มีอะไรมาบอกนะคะเอาไปฟังทั้งหมดเลยค่ะ
มีไอ้คอนเสิร์ตอยู่ทางเพชรบุรีจันทบุรีแถวชะอำ สองสามปีมาหลังเนี่ยไอ้ดังคักขึ้นหลายอีหลี จะแม่นบอกค่ะ เออเยอะ ก็ก็ดังไป
นๆในนานๆจะขอเพลงมนต์สิทธิ์คำสร้อยตอนนี้กำลังทางบริษัทชัวร์เอนเตอร์เทนเมนต์นะครับคุณเปิ้ลไทยวัฒนานนท์เจ้าของนะเจ้าของนะ ยังอยู่ อยู่แฟน ยังอยู่เนาะ เจ้าก็ยังอยู่เนาะ
แต่ว่าถูกหรือไม่ถูกนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการชม

ถ้าไม่ทำงานมารอแค่วันสองวัน
ภายในหนึ่งเดือนเนี่ยไม่ได้นะคะคุณผู้ชมก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปค่ะกากบาทเลยวันจันทร์หน้าเจอกันจ้า